เพราะว่าพี่น้องเกษตรกรของเราตอนนี้ร้องเรียนมาบอกว่า
มีคนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดชายภูมิเนี่ย
มาหลอกหลอกขายปุ๋ย
พี่น้องเกษตรกรของเราคู่นี้เนี่ยพี่ผู้ชายเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวด้วยนะนะครับ
ก็มีอาชีพเกษตรกรด้วยก็ถูกหลอกเหมือนกัน
ก็เลยกลายเป็นผู้เสียหายนะครับโดยนายทศตาลชัยผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดชายภูมิและก็นางสาวนัทนิชากลมจตุรัส
ผู้เสียหายนะฮะได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองชัยภูมิ
ดำเนินคดีกับนางใหญ่และนางโอ
แก๊งสิบแปดมงกุฎที่หลอกลวงนะฮะ
ด้วยวิธีการให้สั่งซื้อปุ๋ย
จนทำให้ผู้เสียหายทั้งสองคนสูญเงินไปกว่า สองแสน บาท
ปุ๋ยได้รับไหมไม่ได้นะคุณ
ปุ๋ยเลยหายจ๋อมเลยนะฮะ
โดยนายทศและนางสาวนัทนิชาผู้เสียหายก็เล่าให้ฟัง
บอกว่านางใหญ่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่
จากสำนักงานเกษตรจังหวัดชายภูมิ
ทางสำนักงานมีโครงการจัดซื้อปุ๋ยอินซี

สามารถนำมาจำหน่ายได้ในราคาถูกสนใจไหมคะ
ส่วนนางโอผู้ร่วมขบวนการก็อ้างตัวเป็นลูกเจ้าของโรงงานปุ๋ย
สามารถรับซื้อปุ๋ยจากกลุ่มผู้เสียหายได้นะครับ
ด้วยความน่าเชื่อถือกลุ่มผู้เสียหายจึงหลงเชื่อนะครับ
โดยที่ไม่ได้เช็คข้อมูลให้ละเอียดก่อนว่านางใหญ่กับนางโอเป็นใครกันแน่
มาจากสำนักงานเกษตรจังหวัดชายภูมิจริงหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ฮะก็สั่งซื้อปุ๋ยจากนางใหญ่แล้วก็ทำการโอนเงินให้ตามที่ได้ตกลงกันไว้

หลังจากโอนเงินเรียบร้อยแล้วได้ติดต่อเพื่อนัดหมายจะให้มาส่งปุ๋ย
ปรากฏว่าไม่สามารถติดต่อได้ นางใหญ่เนี่ยปิดเครื่องหนีหายไปเลยนะครับ
ผู้เสียหายจึงโทรไปสอบถามถึงสำนักงานเกษตรจังหวัดชายภูมิ
ว่ามีโครงการจัดซื้อปุ๋ยอินซีอะไรหรือเปล่า
ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดชายภูมินะก็ตอบมาบอกว่าไม่มีโครงการนี้นี่
ทางสำนักงานไม่ได้จัดโครงการนี้เลยแล้วก็ไม่มี คนชื่อนางใหญ่อะไรนี้เลยนะครับ
เท่านั้นแหละฮะผู้เสียหายทั้งสองก็แน่ใจว่าถูกหลอกแล้วล่ะ
จึงรีบมาแจ้งความกับตำรวจแล้วก็นำหลักฐานใบแจ้งความใบโอนเงินต่างเนี่ย
ให้แจ้งแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรวมถึงเรื่องของการโอนเงินไปในบัญชีของนางใหญ่เนี่ย
ก็อยากให้ตำรวจอายัดบัญชีของนางใหญ่ไว้ตรวจสอบนะครับ
เปิดเผยนะครับว่าได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเร่งดำเนินการติดตาม
ลี่คลายคดีนี้อย่างเร่งด่วนคาดว่าน่าจะเป็นการกระทำที่มีขบวนการนะฮะ

แล้วก็เชื่อว่าจะได้ตัวผู้กระทำผิดเร็วนี้
เนื่องจากมีหลักฐานการโอนเงินอย่างชัดเจน

หลอกลวงพี่น้องเกษตรกรท่านใดอีกนะครับ